เราได้นำภาพที่พี่ต้อมรัชนีกรเนี่ยเขารำถวายหนังหน้าครูมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกของพี่ต้อมกันหน่อย
หลังจากที่หันมาเคารพบูชาหนังหน้าครู
ต้อมบอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ

แต่งเต็มมากเนี่ยพี่ดิวไปสัมภาษณ์อันนี้นักข่าวของเราบอกว่าโอ้โหพอเห็นพี่ต้อมแต่งตัวแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะ

ใช่ค่ะซึ่งพี่ต้อมเองเนี่ยก็เล่าย้อนไปถึงความรู้สึก
ก่อนที่จะพบหนังหน้าครูครั้งแรก
ต้อมยอมรับเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกเอกในใจคือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะนะ
แต่พอได้พบได้รำถวายในตอนนั้นความรู้สึกมันสัมผัสได้
จากความเคลือบแคลงในใจที่มีตอนแรกเนี่ย
ก็กลับกลายเป็นความปลื้มปิติเป็นความสบายใจ
ต้อมบอกว่าชีวิตมันเหมือนได้ปลดล็อกอะ
งานเมื่อวานนี้ก็เลยตั้งใจรำถวายอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนความปังหลังจากที่บูชาหนังหน้าครู
พี่ต้อมบอกว่าโอ้โหมันเกินความคาดหมายมากจริงค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมละครตอนนี้เนี่ยเตรียมออนแอร์อยู่สองเรื่อง
ก็คือโปรงลางฮักออนซอนทางช่องสาม
กับเคหาดนางคอยทางช่องเจ็ด

ยังไม่นับรวมที่กำลังถ่ายทำแล้วก็งานอื่นอีกเพียบเลย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่ต้อมกันหน่อยค่ะ

มันเหมือนมันแบบได้ปลดเนอะ
มันเหมือนได้ปลดล็อกอะไรกับชีวิตไปหนึ่ง
แล้วก็สองถ้าถามเรื่องงานก็

แต่ละวันมีสองงานสามงานอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม

หัวสมองคิดไม่ทันบางทียังมีแบบ
วันนี้วันอะไรวะ มีมีจำศัพท์วันด้วยนะ

ก็ต้องเชื่อนะเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงนะคะ

บางทีมันก็ไม่ได้รู้เหมือนกันอาจจะสัมผัสไม่ได้
คือคนชอบถามว่าไอ้ที่เราไปนำเสนอข่าวมันจริงหรือเปล่า

ส่วนตัวนะคะอันนี้เป็นคนแบบเชื่อกลางเลยนะคะ
แต่ว่าจากการที่เราไปทำข่าวแล้วก็สัมผัส
หลายคนเนี่ยคือเขาเอาพูดตรงได้ดิบได้ดี
ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่เราด้วย

ตั้งใจอ่านบงอ่านบทดูแลตัวเองให้ดีนะคะ

อันนี้ก็เสริมให้กำลังใจไปในตัว
หนังหน้าครูอาจจะเป็นเรื่องของความ กตัญญู ก็แล้ว กันให้ คิดแบบนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมอาจจะได้ โยมให้ก็ไป แล้ว ใช่ อืม
ใจเอาเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม
ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ